มีครอบครัวของผู้หญิงวัยสิบแปดค่ะ
ไปร้องขอความช่วยเหลือจากหมอปลามือปราบสัมภเวษี
เพราะว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่งอยู่ดีก็เขียนจดหมายมาให้
แล้วก็บอกว่าให้มาถวายตัวใช้คำนี้นะคะ
เพื่อแลกกับเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ทางครอบครัวเขาเลยเนี่ยลองเอาจดหมายมาให้ดูว่า
เป็นพระเขียนจดหมายมาให้ลักษณะแบบนี้ได้ยังไง
และนี่คือพระที่เคยเคารพกราบไหว้ทำไมถึงทำแบบนี้
เนี่ยค่ะจดหมายเห็นชัดเลย
ที่เป็นครอบครัวของผู้เสียหายเขาเอามาร้องเรียนกับหมอปลานะคะ
เขาเป็นชาวอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะคะ

เสียบไว้ที่รถจักรยานยนต์ของลูกสาวตอนที่ไปช่วยงานวัด

ข้อความที่เขียนเอาไว้ก็คือ
มาทำบุญถวายความสุขกับพระอาจารย์นะ
ถวายตัวมาที่กุฏิหน้าหลังไหนก็ได้

มากลางวันเลยปลอดภัยดี

แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์มือถือเอาไว้ให้ด้วย

ถ้าไม่ทำก็ทิ้งกระดาษนี้ไป
เอาเงินให้ใช้ที่เดิมนะ
บาทใต้กล่องแบบนี้ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้เสียหายนะคะ

เธอก็บอกว่าปกติเธอจะไปทำบุญแล้วก็ช่วยงานที่สำนักสงฆ์ใกล้บ้าน
ไปกับคนในครอบครัวนั่นแหละไปกับผู้ปกครอง
ล่าสุดคือ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
ไปล้างจานที่สำนักสงฆ์

พอเสร็จงานเธอก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งชาวบ้าน

ไม่ได้มีการพูดคุยกับพระเลย

กระดาษสองแผ่นติดอยู่ที่หน้ารถจักรยานยนต์

คือไปเสียบเอาไว้ที่ช่องหน้ารถเลยค่ะ

คือพ่อก็ถามเธอว่าเอ๊ะจดหมายนี้มาได้ยังไงเนี่ยเธอ
แล้วเบอร์โทรที่เขียนไว้คือเบอร์โทรพระนะคะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะพระที่สำนักสงฆ์แห่งนี้

ไม่กล้าไปที่วัดที่สำนักสงฆ์ตรงนี้อีกเลย
เพราะว่าไม่คาดคิดว่าพระจะเขียนจดหมายในลักษณะแบบนี้ เขียนว่าพันห้า แปลกใจไหมว่ามันมาได้ยังไง ทีแรก ก็แปลกใจค่ะว่าก็ไปวัดมาเราก็ไม่รู้ ก็ตอนไปวัด
ก็จะมี สบตากันแหละค่ะ
มองแอบมองอมยิ้มประมาณนี้
ไม่ได้คิดอะไรค่ะว่าเราก็ไปทำบุญปกติ
แต่เราไม่ได้คิดว่าแกจะคิดยังไงกับเรา
ก็สงสัยว่าเป็นพระเขียนให้เพราะว่าเบอร์โทรคือเบอร์โทรพระอะนะคะ
ทีนี้พ่อของหญิงวัยสิบแปดผู้เสียหายคุณพ่ออายุสี่สิบ
พ่อบอกว่าเห็นจดหมายแล้วตกใจ
เสียใจด้วยผิดหวังด้วย
ไม่คิดว่าพระที่ครอบครัวเคารพสัทธาจะมาทำตัวแบบนี้
ที่ผ่านมาก็เห็นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
คาดคิดเลยว่าเขียนจดหมายชวนลูกสาว
ให้ไปถวายความสุขไปถวายตัวให้กับพระ
กำนันแจ้งผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ

คาดไม่ถึงครับหรือว่าคิดไม่ออกว่า

ถวายข้าวใส่บาตรตลอด
ทั้งทั้งผิดหวังทั้งแค้นทั้งโกรธโกรธมากเลยครับ
เรื่องนี้ถ้าไม่เกิดกับใครก็คงไม่มีใครรู้หรอกครับ
ว่า มันเจ็บช้ำขนาดไหนครับ
ทั้งเป็นพระด้วยแล้วทีนี้มาเขียน หนังสือเขียนจดหมายอย่างนี้ครับ
ไม่สมควรแก่สมณเพศนะครับ
คือมันมันแค่คิดมันก็ผิดแล้วครับ
แค่แค่จะทำอย่างนี้มันก็มันไม่ใช่

พระรูปนี้หายไปจากวัดเลยนะคะ
จนช่วงต้นเดือนมิถุนายนกลับมาอีกรอบ
ชาวบ้านรู้เรื่องก็มีการมาคุยมาเจรจา
เหมือนกับว่าให้คนของทางสำนักสงฆ์มาเจรจาเพื่อให้จบเรื่อง

พระรูปนี้ก็ให้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดอื่น
มารู้ทีหลังว่าหลังออกพรรษาพระรูปนี้จะกลับมาอีก

พ่อก็เลยมองว่าอ้าวแบบนี้มันไม่เป็นธรรมนะ

แล้วควรจะจับศึกเลยด้วยซ้ำ

ที่จะให้พระผู้ใหญ่หรือว่ามีมาตรการตาม ระเบียบของพระธรรมวินัย
คือว่า มันไม่สมควรนะครับอย่างพระอื่น
อย่างพศทั้งสองท่านมหาสมปองแล้วก็มหาภัยวัน
หรือว่าขออภัยที่ เอ่ยนามนะครับคือ
คือกับพระองค์นี้ครับใครสมควรศึกมากกว่ากัน
ผมว่ามันไม่ใช่แล้วครับที่จะทำอย่างนี้ครับ
มันเป็นบ่อนทำลายมากกว่าครับ ทีมข่าวก็เลยไปที่สำนักสงฆ์ที่พระรูปนี้
เคยอยู่ที่วัดที่สำนักสงฆ์แห่งนี้อะนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้
ปล่อยร้างไม่มีพระอยู่ที่นี่แล้วก็คุยกับชาวบ้านในพื้นที่
เขาก็บอกว่าพระที่มีปัญหาเนี่ยอายุห้าสิบสี่นะ
บวชมาสิบแปดพันศาแล้วนะหลังเกิดเรื่องเนี่ย
ชาวบ้านคนนี้บอกว่าเธอก็เป็นคนแรกที่ไปถามพระรูปนี้ด้วยตัวเองเลย
คือที่ไปถามกลัวว่าพระรูปนี้จะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
เพราะพระรูปนี้ยอมรับว่าเขียนจดหมายจริงยอมรับว่าเขียนจริง
แต่เขียนไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ แต่ยังถือว่าดีนะ
ที่ไม่ได้แบบถึงขั้นไปยุ่งกับศรีกาหรืออะไรก็เตือนพระไปแล้วนะ
ว่าอย่าทำแบบนี้อีกเพราะจริงแล้วที่ผ่านมาพระรูปเนี้ย
ก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอด จากนั้นเนี่ยนะคะ
คณะสงฆ์ได้มีการลงโทษทางวินัยตามพระธรรมวินัยเรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านเขาเลยมองอีกมุมนึงเขาบอกว่าที่พระรูปนี้อยากจะกลับเข้ามาในพื้นที่อะ
ก็อยากจะให้โอกาสอยากจะให้โอกาสได้กลับมาเพราะว่าได้มีการลงโทษไปเรียบร้อยแล้ว
แต่แกก็มันฉลามลึกแล้วมันแค่เพิ่งเกิด
ยังไม่ถึงถึงว่าเป็นภาคปฏิบัติมันแค่เป็นทางทฤษฎีเฉยๆเพิ่งเขียนจดหมายท่านก็ยอมรับอยู่ว่ามัน เพราะว่า ไม่รู้มันอะไรมันจะมันเกิดมันเกิดขึ้นมาแบบว่าด้วยปฏิมาไม่คิดว่ามันจะมันจะเป็นแบบนี้มันมันมันมันเกิดแบบว่าไม่รู้สึกตัว
อยู่ที่นี่นะคะ ก่อนที่จะกลับไปที่สำนักสงฆ์ต้นเรื่องอะนะ ครับ
อยู่ที่นี่ เจ้าอาวาสก็ให้ข้อมูลว่าเรื่องนี้เจ้าคณะอำเภอและคณะสงฆ์
ดำเนินการจนเสร็จสิ้นแล้ว คณะสงฆ์พิจารณาแล้ว
ว่าการกระทำของพระรูปนี้ยังไม่เข้าข่ายความผิดขั้นรุนแรง
ถึงขั้นต้องให้ศึกอะ แต่เพื่อความสบายใจก็ลงโทษทางพระวินัยแล้วนะคะ
ก็คือมันไม่ได้อาบัติอะไรหนักหนาก็ถือว่าลงโทษเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
ญาติโยมในพื้นที่ก็เลยมานิมนต์ให้กลับไปอยู่ที่สำนักสงฆ์เดิม
ที่เคยอยู่ก็เลยเดี๋ยวอาจจะกลับไปไปจำวัดที่สำนักสงฆ์แห่งนั้น
แต่ตัวผู้เสียหายเขารู้สึกไม่สบายใจไงฮะที่จะให้กลับไป
ผมเชื่อว่าใครหลายคนที่ได้ยินข่าวก็ไม่สบายใจนั่นแหละนะแต่ว่าญาติโยมในพื้นที่เขาบอกเขาจะให้โอกาส
ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับ